ที่เชียงใหม่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
คือมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นคนงานทำไร่ชา
แล้วเขาก็ทะเลาะกันเรื่องของการทำไร่ชา
แต่ตัวสามีเนี่ยพกมีดติดตัวอยู่ตลอด

นายวสันตัวสามีเนี่ยบอกว่า

ที่อกแผลหนึ่งที่หลังอีกแผลหนึ่ง
ภรรยาล้มลงเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมอะค่ะ

วสันเอามีดไปซ่อนในห้องนอนค่ะ
แล้วตัวเองก็หนีเข้าป่าไป

นายวสันไปหาครูใหญ่โรงเรียนต่อชด.

แล้วก็ไปเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังสุดท้ายก็เลยไปแจ้งตำรวจค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปไปชี้จุดที่เกิดเหตุแล้วก็ค้นกระท่อมนะคะ
เจอมีดที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วนะคะ ทำให้กู้ภัยก็ต้องนำศพของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรก่อน
ที่โรงพยาบาลแม่อาย ส่วนตัวผู้ต้องหาก็สอบปากคำเพิ่มที่ส
เราอยู่กับเมียเรามากี่ปีแล้ว ตัวนี้ครับ อ่า ประมาณ
สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ สองปี นะ
ทีนี้ก็ต้องนำตัวนายวสันต์ไปตรวจปัสสาวะค่ะก็มีสารเสพติดในร่างกายจริง
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาเสพยาเสพติดนะคะ
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ